ท่องเที่ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูรถไฟสายประวัติศาสตร์

แต่ว่าครั้งนี้นะคะจะพาไปที่จังหวัดสุราธานี
เป็นรถไฟสายคีรีรัฐนิคม
จังหวัดสุราธานีวิ่งรับส่งประชาชน
ระยะทาง สามสิบเอ็ด กิโลเมตรด้วยกันนะคะ
บอกไปแล้วเป็นรถไฟสายประวัติศาสตร์
มีความผูกพันกับคนรุ่นต่อรุ่นนะคะ
จะเป็นอย่างไรนะคะไปติดตามจากคุณเนื้อแพร่พงสุวรรณเลยค่ะ

ปูน คุณเนื้อแฟร์เป็นยังไงคะ
นาฬิกาเสียงระคังที่สถานีรถไฟคีรีรัฐนิคม
จังหวัดสุราษฎร์ธานี หรือท่าขนอน ดังกังวานขึ้น
เป็นสัญญาณให้รู้ว่าได้เวลาที่ขบวนรถไฟ
ต้องเคลื่อนตัวออกจากสถานีแล้ว
เพื่อนำผู้โดยสารแล่นไปบนราง
ที่มีระยะทางยาวกว่า สามสิบเอ็ด กิโลเมตร
ไปส่งยังสถานีรถไฟสุราธานีหรือสถานีท่าข้าม

จะหันหัวกลับไปยังอำเภอคีรีรัฐนิคมอีกครั้ง
ในเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาที

จะนำพาขบวนรถที่ทำหน้าที่รับและส่งผู้โดยสาร

โดยเมื่อก่อนจะวิ่งวันละสี่เที่ยว
ผู้ใช้บริการส่วนมากจะเป็นชาวบ้านในพื้นที่
รวมถึงเกษตรกรที่นำผลผลิตทางการเกษตรของตัวเอง

และยังมีนักเรียนที่เดินทางไปโรงเรียนทุกวัน
ด้วยการโดยสารรถไฟเส้นทางสายนี้

อดีตนายกเทศมนตรีเมืองท่าข้าม
เล่าให้ฟังถึงความผูกพันที่มีต่อรถไฟขบวนท่าขนอน

สมัยที่คุณพ่อและตัวเขาเอง
เป็นผู้บรรจงถ่ายภาพเก็บไว้ออกมา
และเล่าเรื่องราวต่างในอดีตให้ฟัง
ว่าขึ้นรถไฟขบวนนี้มาตั้งแต่เด็ก
เพราะชื่นชอบที่ได้เห็นทิวทัศน์ที่เป็นธรรมชาติตลอดสองข้างทาง

รถไฟสายนี้จึงมีเสน่ห์ให้จดจำ
นึกถึงเมื่อตอนเด็กๆที่เคยตามคุณพ่อไป
ก็ยังกลับมามีชีวิตชีวาเหมือนเดิม

มันไม่ได้เป็น รถเบาะปรับเอนนอนหรือรถไฟทั่วไป

สั้น สองธรรมชาติสองข้างทางที่ยังเห็นอยู่
ยังเห็นวัฒนธรรมวิถีชีวิตของชาวบ้าน

ที่มันยังจึงจังจึงจังจึงจังจึงจัง
แม้ว่าวันนี้เส้นทางสายนี้เนี่ยมันจะไม่ค่อยได้ดูแลสักเท่าไหร่
บางเส้นทางมันอาจจะดูโคลงเคลงไปบ้าง
แต่ผมว่านั่นคือนั่นคือเสน่ห์ของรถไฟแล้วก็วิถีชีวิตของคน
จากอดีตเส้นทางรถไฟสายนี้
ได้ผ่านวันเวลามายาวนาน

ก็ยังคงทำหน้าที่อย่างแข็งขัน

จึงถือเป็นรถไฟสายประวัติศาสตร์
ที่คอยบริการผู้คนจากรุ่นสู่รุ่น
โดยทุกวันนี้จะเปิดบริการวันละสองเที่ยว
และไม่เก็บค่าใช้จ่ายใดๆค่ะ
นายธนงสะสมสารวัตรงานเดินรถแขวงทุ่งสงศ์
กล่าวว่าจากอดีตที่มีการใช้รถไฟ
เพื่อขนสินค้าการเกษตรจากชนบทสู่เมือง
แต่ปัจจุบันการค้ามนาคมสะดวกขึ้น
พ่อค้าแม่ค้าจึงหันไปใช้รถแทน
หัวใจสำคัญที่ยังคงเดินรถขบวนนี้อยู่
คือเพื่อบริการรับส่งนักเรียน
และชาวบ้านเพื่อให้การเดินทางสะดวก

โดยต่อวันจะมีคนขึ้นเที่ยวละ สองร้อยห้าสิบ คน
ก็จากอดีตเคย วิ่งวันละสี่เที่ยว
แต่ปัจจุบันนี้วิ่งวันละสองเที่ยว

ส่วนมากก็คือเอามาดูแลการใช้กับนักศึกษากับนักเรียน

ใช้จ่ายสูงแต่มารถไฟทางรถไฟ
ทางรถไฟหนึ่งระยะกำหนดเวลาแน่นอนระยะใกล้แล้วก็ ไปลดค่า

หลังจากกรมรถไฟเริ่มทำการสำรวจในปี สองพัน
เพื่อขยายเส้นทางคมนาคมทางรถไฟ
จากจังหวัดสุราษฎร์ธานีไปยังจังหวัดพังงา
เวลาล่วงเลยมาจนถึงปี สองพัน
เส้นทางรถไฟสายท่าขนอนนี้
ถึงได้รับการก่อสร้างต่อไปอีก สามสิบเอ็ด กิโลเมตร
จากสถานีชุมทางบ้านทุ่งโพ
ไปจนถึงสถานีคิริรัตนิคม
ขณะที่เส้นทางไปถึงท่านุ่น

ทำให้มีเสียงเรียกร้องจากประชาชน
ให้มีการขยายเส้นทางรถไฟสายนี้ให้สำเร็จ

จากสถานีคีรีรัฐนิคม
ยาวไปถึงจังหวัดภูเก็ตเลยทีเดียว

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน